บอกเลยนะว่าเบรกนี้พอกวาดสายตาดูไปแล้วเนี่ยนะยังไง
มันมีแต่อาการอิจฉานะ ตามันร้อน
ทำไมไม่เป็นเราบ้างเห็นทุกคนก็คิด
อิจฉาแล้วเราก็แอบเศร้าเศร้าเป็นช่วงแต่ง่วงไงเป็นประจำ
งั้นคุณควรไปนอนนะคะคุณถ้าง่วงขนาดนั้นอะ
เอาย้ำถึงเรื่องประเด็นไลน์ก่อนใครที่อยากดูดวงกับหมอไก่
ส่งไลน์กันเข้ามาได้นะคะวันเดือนปีเกิด
เรื่องที่อยากจะให้หมอไก่ช่วยดูดวงให้
ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพการงานความรักความเงินโชคลาภก็แล้วแต่

แต่ว่าตอนนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า
ผู้โชคดีที่ถูกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล

แต่ว่าเริ่มต้นที่ถูกสิบสองล้านกันก่อนนะคะ

วันนี้เนี่ยคุณขาเข้าไปส่องในเฟซบุ๊กนะ

ได้กลับบ้านไปสู่อ้อมกอดพ่อและแม่
คือเจ้านายของคนที่เขาถูกรางวัลเนี่ย

แสดงความยินดีด้วยมากมายหลากหลาย

ดีใจด้วยรวย

พอรวยปุ๊บญาติเริ่มมาแล้ว
พี่จำผมหน่อยบอ

จำบ่ได้พี่เขาบอกจำบ่ได้จำบ่ได้

พี่เขานะก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ

เป็นเศรษฐีหน้าใหม่ไปโดยปริยายเลยยินดีด้วยจริง

คนเรานี่นะจะดวงดีนี่มันอยู่มันก็มานะ